ถามตัวคุณเองถ้าไปเจอกับ

คุณจะรู้สึกอย่างไรครับ
ตาย งูโดดใส่รถ ยามใดสิออกแล้วบัดนี้ หึ ไปแล้วไปแล้ว โอ้ยงูขึ้นรถ
เตรียมเด้องานเนี่ย เตรียม
แต่ตอนนี้น่ากลัว น่ากลัวมาก

พี่แท็กซี่ถ่ายคลิปไปได้แต่ร้องตายตายตายตาย
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า

นั่นสิคะ โอ้โหเอาจริงนะ ไม่รู้จะต้องรู้สึกยังไง

ใกล้เพียงแค่เงยหน้าก็เจอเลย

จะได้ปัดมันออกข้าง ว้าย โอ้ย ไม่ได้ปัดง่าย ขนาดนั้น ละสิปัดไม่ได้ตัวอย่างใหญ่เลย อะ
เขารวบรวมสติฮะอาศัยจังหวะงูมันเลื้อยขึ้นไปบนหลังคารถ
เปิดประตูออกมาเลย อุ้ยเคราะห์ดีมัน หัวมันปากมันไม่ได้อยู่ตรงประตูข้างรถ เออ
ค่ะ ไม่งั้นมันอาจจะฉกให้ได้นะ อาจจะต้องรอดูจังหวะ
รอดูจังหวะไง เปิดมาปั๊บอ้าวรอดแล้วก็ถ่ายคลิปต่อ เนี่ย เนี่ยมันอยู่บนหลังคาแบบเนี้ย ค่ะใช่ไหม ค่ะ
แล้วพี่แกก็พูดไปพูดไป ออกไหมออกไหม ออกไหมจะออกไหม อุ้ยคุณดูดิ
เออหมายถึงว่างูจะออกไปไหม ทะเบียนรถเขาน่ะงวดนี้จะออกไหม
ไม่มีใครรู้ ไม่ทราบ ไม่มีใครรู้หรอกว่าจะ ออกไป
อะไร ไม่มีใครรู้หรอกแต่ตอนนี้รู้รู้แล้วทั้งโซเชียล
เขาเชื่อไงคุณผู้ชมว่างูมาให้โชคประมาณนี้เข้าบ้านก็ให้ดูเลขที่บ้าน
เข้ารถก็ให้ดูป้ายทะเบียนรถใช่ไหมล่ะแล้วถ้ามัน
ถ้ามันขึ้นหัวคุณนะ อะถ้ามาขึ้นที่หัวผมก็ให้ดูรอบเอวผมไหม